เมื่อคืนวันพุธต่อเช้ามืดวันพฤหัส
ฝ่ายปกครองครับเขาก็นำกำลังตรวจตรวจตาในพื้นที่
ป้องกันเหตุอาชญากรรมแต่ทีนี้ไปเห็นว่าเฮ้ย
ทำไมไอ้เสาไฟโซลาเซลล์ มันมันหายไปอะ ค่ะ
เออมันหายไปดูแบบมีพิรุษ มีคนขโมยหรือเปล่า ขโมยเหรอ
แล้วก็ไปเจอครับนู่นลงน้ำไปแล้ว เอ้า
จากน้ำก็ลากขึ้นมาลากขึ้นมาขึ้นบกเลยครับ
แล้วตอนที่เขาอยู่เขาไม่ได้อยู่คนเดียวไง
คือเขามีคนอื่นด้วยแล้วเขาก็รัก

ทุลักทุเลเลยครับใช้เวลาเกือบยี่สิบนาที
เจ้าหน้าที่ก็ถึงฮิ้วขึ้นมาได้
แต่อีกสองคนที่มากับคนนี้หนีไปได้ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนชายหาดบ้านบ่อนน
พื้นที่หมู่สิบตำบลและอำเภอท่าสาราที่นครศรีธรรมราช
ช่วงเที่ยงคืนครึ่งของเมื่อวาน
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ตอนนั้นนำกำลังตรวจตรา
พื้นที่ป้องกันเหตุอาชญากรรมครับ
แล้วก็ไปเจอเสาไฟโซลาเซลล์ล้มอยู่

ก็เลยดักซุ่มจะจับกลุ่มคนร้าย
ไปครึ่งชั่วโมงครับมีชายสามคน

ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างอะนะ
แล้วก็ช่วยกันแยกชิ้นส่วนเสาไฟออก

คนก็วิ่งตะเลิศหนีไปไหน
อยู่บนบกก็ไม่ได้ลงทะเลดีกว่าครับ
วิ่งลงทะเลแล้วก็ไหว้แบบไม่คิดชีวิตเลย
เจ้าหน้าที่เนี่ยไปจับกลุ่มมาได้หนึ่งคนคือคนเมื่อสักครู่นี้
ก็คือนายมารุธโต๊ะบายอายุสามสิบเจ็ดปี
มารุธก็สารภาพตลอดข้อกล่าวหาครับ
เขาอ้างว่าโหพี่ผมเพิ่งทำครั้งแรก
เจ้าหน้าที่แน่จริงหรือเปล่าไม่เชื่อหรอก
เพราะอุปกรณ์เสาไฟโซลาเซลล์ในพื้นที่อำเภอท่าศาลาเนี่ย ก็มีนะ

เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหากับนายมารุต
ฐานร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนครับ
ส่วนอีกสองคนเนี่ยตำรวจบอกเดี๋ยวจะเร่งติดตาม
จับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีโดยเร็วเลย

คือขโมยไปเสาไฟแถวนั้นมันก็มืดหมดไง